ไปดูเรื่องของตำรวจตามจับได้แล้วนะครับ
ผู้ชายหื่นล่วงละเมิดทางเพศนะฮะ
เด็กหญิงสิบเอ็ดขวบในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ระหว่างที่สอบปากคำอยู่เนี่ย

ตำรวจภูทรนครหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
นำตัวนายนิรุธเขียวสวาสอายุสามสิบห้าปี

หลังจากนายนิรุตตกเป็นผู้ต้องหาล่อลวงเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดขวบนะครับ
ล่วงละเมิดทางเพศเหตุเกิดเมื่อสิบเก้ามกราคมที่ผ่านมา
ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยตามแกะรอยจากภาพวงจรปิดครับ

นี่แหละฮะจึงสามารถรู้แหล่งที่อยู่ของนายนิรุธ
จนตามจับได้ภายในโรงอิดซอยวัดพระงามตะบนบางเดืออำเภอบางปะหัน

ของกลางได้ทั้งหมดเป็นรถจักรยายนสีน้ำเงิน
แล้วก็เสื้อผ้าที่ใช้วันก่อเหตุนี่แหละครับ
เรื่องต้นนิรุธสารภาพว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ
ขี่รถจักรยายนไปเจอญาติของเด็กหญิงที่บ้าน
แต่กลับเพราะว่าเด็กหญิงอยู่กับยายเพียงลำพัง
ถัดมาเลยเข้าไปคุยไปตีสนิท
คราวนี้รู้ความเคลื่อนไหวแล้ว ว่าเด็กหญิงออกไปตกปลา
เขาจึงตามไปแล้วออกอุบายหลอกให้เด็กหญิงเนี่ย
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ไปด้วยกัน

ล่วงละเมิดทางเพศเธอ
ซึ่งระหว่างการสอบปากคำนายนิรุธอยู่ครับผู้
ผู้เสียหายสองคนได้โอกาสเลยดีเลยมาเลยคราวนี้นะฮะ
เป็นเหยื่อของนายนิรุธเหมือนกันมาชี้ตัวเพิ่ม
หลังจากแจ้งความไว้ที่สพบางปะหันแล้ว
คือเป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดปีครับ
ตั้งท้องเจ็ดเดือนหนึ่งในผู้เสียหาย
เล่าแบบนี้บอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงวันที่สิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมา
นิรุธเนี่ยเข้ามาในบ้าน
เข้ามาในบ้านของเธออ้างว่าจะขอเข้ามาสอยกระรอกหน่อยนะครับ
ขณะนั้นเธออยู่บ้านเพียงลำพังจึงไม่ให้นายนิรุธเข้ามา
นิรุธก็ยังขี่จักรยานยนต์ออกไปนะแล้วก็กลับมาอีกรอบนึง
คราวนี้มุกไหนรู้ไหมขอเข้าห้องน้ำหน่อยได้ไหม
แต่เธอก็ไม่ยอมให้เข้าบ้านทำถูกแล้วล่ะครับนะฮะ
จากนั้นนายนิรุธกวักมือเรียกเธออีกเข้ามาหา ทำยังไงรู้ไหม
ถอดกางเกงออกควักไอ้นั่นออกมาโชว์ครับ นี่แหละเธอตกใจมากครับ
เพราะดีนะฮะมีชาวบ้านเดินมานายนิรุธจึงขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
ไปไกลนิรุธพยายามปีนเข้ามาในบ้าน

ครั้งนี้นะครับจึงรีบมาชี้ตัวผู้ต้องหา
ตำรวจสอบปากคำนิรุธเคร่งเครียดตลอดทั้งคืนเลยครับ
คุณผู้ชมครับคือจะรวบรวมพยานหลักฐาน
มัดให้แน่นจะประกอบสำนวนคดี
แล้วคาดว่าเดี๋ยววันนี้สิบโมงเช้านะครับ
จะนำตัวนายนิรุธเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพต่อไป